สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับ
ไทยเจอกับพม่าซึ่งไทยนั้นก็เหนือกว่าเยอะนะครับ
เอาชนะไปแบบท่วมท้นสี่ประตูต่อศูนย์
นั่นทำให้ไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ด้วยสกอร์รวมหกประตูต่อศูนย์
นี่ว่าถือว่าเป็นครั้งที่แปดแล้วนะครับ
ไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
ผลการแข่งขันนะครับเกมนี้ในครึ่งแรก

จากลูกมงของสารวุฒิมาสุกนะครับ
จากนั้นในครึ่งหลังก็มาเป็นชุดครับ
เริ่มจากลูกยิงของธิรทรบุญมาทันจากจุดโทษ

จากนั้นศิโรธฉัดทองก็มายิงประตูต่อนะครับ
นาทีที่เจ็ดสิบหกนี่ถือว่าเป็นประตูแรก

แล้วก็เป็นการฉลองวันเกิดของเขา

จากนั้นปิดท้ายด้วยชนะทิพย์สงกระสิน

ก็จบเกมนี้ครับไทยชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
รวมผลสองนัดไทยชนะไปแบบท่วมท้นหกประตูต่อศูนย์ครับ
นี่ถือว่าการเข้ารอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้

สำหรับทีมชาติไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ครั้งก่อนหน้านี้ไทยเรานั้นก็คว้าแชมป์มาได้ สี่ ครั้งนะครับ

ทีมไทยนั้นจะบุกไปเยือนทีมชาติอินโดนีเซียก่อนนะครับ

และจะกลับมาเตะนัดที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมครับ